เทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมาหรือไม่กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ

เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์ตลาดใหญ่กลางเมืองนะคะ
แล้วก็มีความเสียหายกับบ้านเรือนถึงเก้าหลังด้วยกันคุณผู้ชม
หลังซึ่งคนที่เป็นเจ้าของอาคารเนี่ย
เขาสันนิษฐานว่ามาจากการจุดโคมไฟ
ในช่วงเทศกาลลอยกระทงหรือไม่
นะคะเนี่ยนี่คือภาพที่เขาถ่ายเอาไว้เป็นอาคารพาณิชย์สองชั้น
ตรงตลาดดอกไม้ที่ตำบลช้างม่อยกลางเมืองเชียงใหม่
เป็นภาพตอนตีสามนะแล้วเพลิงเนี่ย
มันไหม้อาคารไปหลายหลังเลยค่ะเก้าหลังได้
คือเขาก็สงสัยกันว่าที่ไฟไหม้เนี่ยมันมาจากการปล่อยโคม
หรือการจุดพลุจุดดอกไม้ไฟหรือเปล่า
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
เขาได้ยินการจุดพลุกันหลังเที่ยงคืนจนถึงตีสี่เนี่ย
ยังมีการจุดพลุกันอยู่เลย นะคะ ครับ
ตอนที่ดับเพลิงไปเนี่ยก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงจุดที่ยังปะทุอยู่
แล้วก็กั้นพื้นที่รอบรอบเอาไว้เพราะว่าตรงนี้เป็นอาคารเก่านะคะ
อาคารเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปีได้แล้วไฟเนี่ยมันโหมอย่างนี้นานมากเลยค่ะ
อุ้มน้ำที่ฉีดเอาไว้มากแล้วก็มีความเสี่ยงที่จะพังลงมา
ก็ต้องกั้นกันพื้นที่เอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ
วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ลงพื้นที่ค่ะ
ติดตามสถานการณ์แล้วตอนที่ลงไปเนี่ย
ก็มีผู้หญิงคนนึงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
คือมาบอกกับผู้ว่าทั้งน้ำตาเลย
บอกว่ามันเป็นเพราะโคมลอยตกใส่หลังคาบ้านนะคะ
ช่วงกลางคืนมีคนฝ่าฝืนเล่นโคมลอยตรงริมแม่น้ำปิงและบนสะพานนวรัฐเยอะเลย
ทั้งที่จุดนั้นเนี่ยเป็นเขตห้ามเล่นเนี่ยอันนี้คือตอนที่เธอมามาร้องกับท่านผู้ว่าค่ะ
เสียหายหมดเลยเนี่ย
หมดตัวเลยอะ เขาบอกมีโคมอะไฟยังลุกอยู่เลยลงมาเป็นลูกเลยอะ แล้วข้างหลัง
มันเป็นไม้หมดเลยค่ะท่าน คือของเหลือก็เป็นน้ำหมดแล้ว ใช้ไม่ได้หมดแล้ว เมื่อคืนสังหรณ์ใจแล้วค่ะเห็นเต็มเลยยังว่าเอ๊ะไฟน่าจะไหม้ไม่คิดว่าจะเป็นห้องตัวเอง
ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเช้าวันนี้ก็คือบ้านถูกไฟไหม้ไปเก้าหลังคุณผู้ชมคะ
แต่สาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรเดี๋ยวเขาคงต้องตรวจสอบกันต่อไป
ซึ่งคนที่อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเขาบอกว่าตรงสะพานนวรัฐเนี่ยโอ้โหหลังเที่ยงคืน
ยังมีคนมาจุดโคมนะยังมีคนมาจุดประทัดจุดดอกไม้ไฟกันอยู่เลย
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็โยธาและผังเมืองเชียงใหม่ก็มาตรวจสอบอาคารนะคะ
เสียหายไปเก้าคูหาร้อยกว่าล้านนะคุณกาย อาคารเก่าด้วย
นี่ค่ะตึกสวยด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนแรกในข่าวเนี่ยประเมินไว้ห้าสิบตอนนี้ไปร้อยแล้วนะ
ใช่นี่เขาประเมินประเมินล่าสุดเนี่ยนะคะกว่าร้อยล้านบาท
โครงสร้างกำลังตรวจสอบกันค่ะรวมถึงสาเหตุด้วย
ซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ชี้ชัดนะคะว่าเกิดจากอะไรกันแน่
คมไฟผู้ประทัดดอกไม้ไฟหรือว่าไฟฟ้ารัดวงจร

สภาพนะตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับ
คุณผู้ชมครับเราพักกันอีกครั้งหนึ่งฮะ